ดูผู้หญิงคนนี้หน่อยเขาบอกว่าก็ขับรถกลับบ้านอยู่ดี
รู้สึกตัวอีกทีฉันอยู่กลางทะเลแล้วจ้า

คนเห็นก็งงคนขับงงกว่าอีก

เจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างพรกุศลค่ะ
ต้องรีบนำกำลังไปช่วยลากรถยนต์คันนี้ค่ะ
เพราะเขาจะจมทะเลอยู่แล้วนะ
ต้องลากขึ้นมาจากฝั่งนะคะ
แล้วก็พยายามช่วยเหลือเจ้าของรถ

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หาดก้นอ่าวตำบลเพอำเภอเมืองระยองนะคะ
ทะเบียนขอไข่จอจานห้าสามสี่สามระยองค่ะ
จอดนิ่งอยู่ในทะเลห่างจากชายหาดประมาณเกือบร้อยเมตรนะคะ

อุบัติเหตุหรือเปล่าหรือว่าใครตั้งใจจะขับลงไปหรือเปล่าหรืออย่างไร

นางสาวฮารุทัยลีประเสริฐพันธ์อายุสามสิบสองปี
เธอบอกว่าไปปาร์ตี้กับเพื่อนมา
ฉลองแบบข้ามวันข้ามคืนกับกลุ่มเพื่อน

กำลังจะกลับหันหัวรถออกไปทางทะเล
เกียร์ปุ๊บรถลงน้ำปั๊บ
รู้สึกตัวอีกทีอ้าวตายแล้วว่า

ลงจากรถวิ่งขึ้นฝั่งแจ้งตำรวจและกู้ภัยให้มาช่วยค่ะ

แต่ว่าชาวบ้านเขาใช้เป็นถนนวิ่งไปมา

โชคดีนะทะเลไม่ลึกและเป็นน้ำลง

คุณลองนึกภาพถ้าเกิดทะเลมันลึก

เห็นคันนี้ขับลงไปริมหาดวนไปวนมาอยู่สองสามรอบ
แล้วก็พุ่งลงทะเลไปเฉยเลย
จากนั้นได้ยินเสียงเบรกรถดังมากก่อนจะนิ่งไป
เวลารถลงน้ำแล้วกดเบรกขึ้นมาเนี่ยน้ำเข้าเหมือนกันนะ

เธอก็ตกใจกลัวจะมีคนเป็นอะไรหรือเปล่าเลย

น้องเขาขับรถผ่านไปผ่านมา

เราก็คิดว่าน้องเขาจะถอยรถมาจอดตรงนี้

เพราะส่วนมากคนท่องเที่ยวเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้

เสียงเบรกเอี๊ยดตุ้ม

ก็เขาบอกว่าสุดท้ายแล้วต้องใช้รถยกเนี่ย

ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณยี่สิบกิโลเมตร
ใช้จ่ายทั้งสิ้น สี่พันห้าร้อย บาท

วบศรีพันธ์เขาบอกว่าพอตกลงกันเสร็จปุ๊บ
ยกให้เสร็จปั๊บเอ้าเจ้าของรถหายจ้ะ

ก็เลยไม่รู้จะทำยังไงต้องไปแจ้งความอีกค่ะ
แล้วก็ลากรถไปที่สถานีตำรวจภูทรเพแทนนะคะ